คุณผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์คลั่งยาบ้านะฮะ
คือมีไม่เว้นวันนะฮะค่ะก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่เนี่ย
จัดการกวาดล้างจับกลุ่มให้สิ้นซากสักทีหลายพื้นที่บอก
ยาบ้ามันถูกเหลือเกินค่ะนี่ที่พัทธลุงนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งคลั่งยาบ้าเข้าไปในร้านขายของชำ
ไปจุดไฟเผาร้านเขาไปจับคุณยายวัยแปดสิบปีที่อยู่ข้างเนี่ยนะฮะ
อยู่ข้างบ้านอยู่ข้างร้านขายของชำจับเป็นตัวประกันนะครับ
ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่ห้าชั่วโมงกว่านะครับถึงสามารถควบคุมตัวไว้ได้
นี่คุณยายนะฮะคุณยายจำนงวัยแปดสิบปีนะ เจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือออกมาก่อนนะครับ
สภาพอิดโรยเลยนะฮะออกมาจากจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนชาวบ้านก็มาช่วยกัน
คือคุณยายจำนงเนี่ยแกถูกในเกลือนะฮะชื่อจริงชื่ออัธพลแสงสีอายุสามสิบสองปี
ที่คลุมคลั่งยาบ้าจับเป็นตัวประกันนี่ฮะนี่คือเกลือเห็นไหม มีสะบกสะบัดด้วย
โอ้โหนี่เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวมาได้ นี่ในเกลือนี่จับคุณยายจำนงขังเอาไว้บนชั้นสองของบ้านนะฮะ ค่ะ
ในพื้นที่ตำบลแหลมตะโนดอำเภอควนขนุน เจ้าหน้าที่เจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่ห้าชั่วโมงนะครับ
ถึงสามารถช่วยเหลือคุณยายออกมาได้แล้วก็คุมตัวในเกลือออกมาจากบ้าน
นี่บ้านคุณยายเขานะไม่ใช่บ้านในเกลือนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายนะครับสิบเจ็ดมกราคมนะครับ
เจ้าของร้านขายของชำที่อยู่แถวนั้นนะครับคือคุณพรพิมลนะครับบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยกำลังจัดของอยู่ในร้าน เห็นในเกลือเดินถือท่อนเหล็กมา
สภาพแบบเมื่อสักครู่เลย ไม่สวมเสื้อนุ่งเกงขาสั้นตัวเดียว
มาที่ร้านของเธอเนี่ยบอกช่วยผมหน่อยมีคนจะทำร้าย ค่ะ
เธอก็เอ้าก็ต้องช่วยเขาแล้วล่ะก็เลยบอกงั้นเข้ามาหลบในร้าน
แต่พอในเกลือเข้ามาในร้านเนี่ยในเกลือไปหยิบมีดสปาต้า
ที่วางอยู่ใต้ชั้นวางทีวีมาถือเธอบอกทีนี้เริ่มเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ไม่ใช่แล้วนะฮะเธอก็เลยวิ่งออกจากร้าน
เพื่อโทรขอความช่วยเหลือจากญาติญาติระหว่างนั้นเห็นควันไฟลอยออกมาจากร้านอีก
เกลือนี่จุดไฟเผาร้านฮะ ชาวบ้านมาช่วยกันดับไฟไว้ได้ทันนะครับ
แต่ในเกลือเนี่ยฉวยจังหวะตรงชุลมุนวุ่นวายเนี่ยนะฮะ
วิ่งออกจากร้านของเธอ เข้าบ้านของคุณยายจำนง
ที่อยู่ติดกับร้านของเธอแล้วไปจับยายเป็นตัวประกัน
เจ้าหน้าที่เนี่ยมาถึงนี่เห็นไหมฮะอยู่ข้างบนนะฮะชั้นสองนะครับ
เจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่ห้าชั่วโมงนะฮะ
คือในเกลือนี่เขาบอกผมขอเชิญพี่ชายผมพี่ชายผมชื่อกลม
ก็ต้องไปให้ในกลมเนี่ยมา พอกลมพี่ชายของเกลือมาก็คุยกับน้องอยู่พักนึง
เกลือก็ยอมปล่อยคุณยายออกมา แล้วเจ้าหน้าที่ก็อาศัยจังหวะช่วงที่พี่ชายกำลังกล่อมเนี่ยฮะ
กำลังเผลอเนี่ย เข้าไปชาร์จตัวมา สุดท้ายในเกลือมาร้องไห้ อืม
ยกมือไหว้ขอโทษบอกผมไม่ได้อยากทำแบบนี้นะ แต่ทำไปเนี่ย เพราะว่ากลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายผม

ร้องไห้สะอึกสะอื้น ครับ บอกเชื่อใจพี่คนเดียว นี่เดือดร้อนไปทั่วเลยนะฮะ ค่ะ
ญาติของในเกลือบอกว่าในเกลือนี่เขาติดยาเสพติดนะฮะจนหลอนนะครับอารวาสทำลายข้าวของ
ล่าสุดเนี่ยก่อเหตุเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบห้ามกราคมนะครับ

แล้วจะใช้เขียวเนี่ยปาดคอแม่นะฮะ
จนแม่ต้องหอบผ้าหอบผ่อนหนีไปอยู่บ้านญาตินะฮะ
ไปนู่นจังหวัดตรัง แม่ไม่กล้าอยู่ด้วย
นี่มาก่อเหตุกับชาวบ้านเลยนะครับวันนี้
แล้วมีภาพวงจรปิดนะครับที่เป็นหลักฐานนะครับ
เจ้าของร้านขายของชำนะครับ

บอกขอเข้ามาหลบหน่อยเขาจะทำร้ายผม
พอมาถึงเดินไปตรงนู้นตรงนี้แล้วไปหยิบมีด
นี่มีคุณตาอยู่ในบ้านด้วย
เดินแบบเอาน้องเอาน้ำมาดื่มแบบ

แล้วก็ไปจุดไฟเผา วาบมานี่เห็นไหม แล้วก็วิ่งหนีออกไปแล้วไปเข้าบ้านคุณยายจำนงไง โอ้ย พฤติกรรมแต่ละอย่าง
น่ากลัวนะ แล้วยังไงสุดท้ายร้องไห้อย่างเงี้ยเหรอ ใช่
นู่นไฟเห็นไหมเห็นไฟไหมโชคนี้เขาดับกันทันนะ
สพควนขนุนก็คุมตัวไปนะครับแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือเรื่องวางเพลิงเผาทรัพย์ด้วยนะครับ
นวงเหนียวกักขังอีกนะเรื่องบุกรุกอีก ที่เหลือคือตรวจสอบเรื่องของยาเสพติดนะฮะ
ก็ต้องอย่าลืมขยายผลด้วยนะเพราะในเกลือจะไปซื้อจากไหน
นอกจากแถวนั้นนั่นแหละ อ่า อืม